สวัสดีครับกีฬาในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวมาตามความพร้อมของทีมชาติไทยเพราะว่าวันนี้จะลงแข่งขัน
นัดที่สองครับในศึกเอเชียนคลับรอบคัดเลือกที่อุซเบกิสถานนะครับ
เกมแรกในทีมไทยเอาชนะเมาดีฟแบบไม่ยากนะครับ สามศูนย์ แต่ว่าเอาจริงๆเนี่ยก็ควรจะเร่งแล้วก็ได้ประตูให้เยอะกว่านี้
แต่ว่าเล่นไปตามจังหวะแล้วก็ค่อยๆปรับทีมไปด้วยซึ่งในเกมนี้นะครับการเจอกับทางศรีลังกาเนี่ยก็ดูแล้วตามมาตรฐานนะครับ
ก็วิเคราะห์กันไว้ว่าศรีลังกาเองเนี่ยก็น่าจะแข็งกว่ามาลดีฟสักหน่อยนึงนะครับแต่ด้วยฟอร์มด้วยศักยภาพของนักเตะไทยแล้วเนี่ย
น่าจะเป็นเกมที่ไม่ยากเท่าไหร่ถ้าเกิดเราไม่ประมาทนะครับ การซ้อมเมื่อวานครับใช้เวลาไม่ได้เยอะเลยนะครับซึ่งเน้นย้ำไปที่เรื่องของการวางแผนเพื่อเก็บสามแต้มเลย
นาทีเท่านั้น ซึ่งมาโนโพกิ้งก็บอกนะครับว่าดูเทป
นัดแรกของทางอูสเบย์แล้วยอมรับว่าแข็งแกร่งมาก
แต่ว่าจะขอโฟกัสไปทีละเกมก็จะเริ่มจากแมชนี้กับทางศรีลังกานะครับ
จะต้องชนะให้ได้สถานเดียวเพื่อผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายนะครับ
อย่างไรก็ตามเชวัตศรีนาวงครับ กองหน้าทีมชาติไทยก็ได้
แชร์คลิปนะครับผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวที่เรียกเสียงหัวเราะจากแฟนบอลได้อย่างมากเลยนะครับ
คนถ่ายกล้องหน้าเนี่ยเหมือนจะเป็นสุพนันบุรีรัฐนะครับ
พร้อมเพื่อนร่วมทีมนะครับมีธีรสินแดงดาธีรทรกวินบดินธนบูล
นั่นนะครับศาสลักษณ์ประกรณ์นะครับ คือที่ถ่ายเนี่ยอยู่ในลิฟต์กันนะครับ
ปรากฏว่าลิฟต์ค้างครับในโรงแรม โอ้โห ต้องให้คนมาช่วยเหลือนะครับ
สุดท้ายก็ออกมาอย่างปลอดภัยโอ้โหหน้าผากนี่มันแผลบกันเลยแหละครับ
เพราะว่าเป็นจังหวะที่เข้าลิฟต์กันแบบพร้อมกันทีเดียวนะครับ
เพราะกล่าวว่ามันจะไม่เกิดอะไรขึ้น ก็ถือเป็นไวรัลคลิปนะครับในช่วง ค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยครับ
ต้องให้คนมาแกะลิฟต์ออกมาให้นะครับแล้วก็ออกมากัน
ทีมไทยปะทะจาก ชาติจากเอเชียใต้นะครับหกเกมหลังสุดเนี่ย
ซึ่งก็อยู่ในภูมิภาคเดียวกับศรีลังกานี่แหละครับ

ไล่มาจาก สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันสิบสอง นะครับ
แล้วก็ สิบเจ็ด พฤศจิกายนชนะบังคลาเทศไป ห้าศูนย์ อุ่นเครื่องเหมือนกัน
แล้วก็หกมกราคมสองพันสิบเก้านะครับ
จากนั้นแปดมิถุนายนสองพันสิบเก้าก็แพ้อินเดีย
แล้วก็ยี่สิบสี่มีนาคมสองพันยี่สิบสองชนะเนปานสองศูนย์ครับ

สองเกมที่แพ้แพ้อินเดียอย่างเดียวนะครับ
เหลืออีกสองเกมเริ่มจากวันนี้นะครับ
มิถุนายนเกมเตะหนึ่งทุ่มนะครับ
พบกับทางศรีลังกาเข้าสัญญาณ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ
จากนั้นเนี่ยสิบสี่มิถุนายนนะครับ
เดี๋ยวน่าจะถึงแล้วครับอีกสักพักหนึ่งนะครับหลังจากตกรอบชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้าย
ซึ่งตามกำหนดการเนี่ยนะครับก็จะเดินทางถึงสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยในช่วงประมาณสักบ่ายสามโมงครึ่งนะครับ
เดินทางกันมาในภาพเมื่อวานที่ผ่านมานะครับที่เห็นกันว่ากำลังเก็บกระเป๋าข้าวของกลับมาที่บ้านเรานี่แหละครับ